แม่น้ำหนึ่งโทรมา โทรมาหาว่าไหน น้ำหนึ่ง

น้ำหนึ่งพี่อยู่ในรายการข่าวใส่ไข่
น้ำหนึ่งโทรมาพอดีน้ำหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหนโทรมาแล้วพี่ถามหน่อยน้ำหนึ่ง พี่หนุ่

เมื่อกี้กำลังอ่านข่าวน้ำหนึ่งพอดีเลยน้ำหนึ่งร้องร้องไห้เลย
เลยเหรอ เออร้องค่ะพี่ เอ

สวัสดีค่ะพี่มดดำสวัสดีค่ะ ก็มันมีทั้งสองกระแสอะค่ะพี่ทั้งโดนด่าด้วยทั้งดีใจด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่เรื่องคนด่าก็ปล่อยเขาเลย เขาด่าหนูว่ายังไง
เขาด่าว่ายังไง ก็แบบเหมือนแบบแบบที่แบบเจ้ามืออั้นซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย

ก็พูดไปหนู เฉยอยู่แล้วช่างมาเถอะ
น้ำหนึ่งถามจริงเธอเวลาจุดธูปเนี่ย
หนูไหว้อะไรลูกหนูไหว้อะไรที่ไหน
ญานาคค่ะพี่พี่มดดำ

หนูไปเจอพญานาคที่นี่มาจากไหน
หนูสร้างสร้างเพราะ

ท้าทายอะพี่มดดำคือหนูเหมือนท้าทายอะค่ะ

บูชาจี้มาก่อนใช่ไหมคะ
พอหนูไปบูชาจี้มาเสร็จปั๊บอะ
ก็วันนั้นงวดนั้นน่ะหนูก็เลยไปหยิบ

ปู่พญานาคดีกว่าหนูว่ารู้จักแต่หนูหน
พูดกับทุกคนตลอดว่าหนูรู้จักแต่หนูน่ะ
ไม่เคยกราบไหว้ไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้

ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปว่ามาสามตัว
หนูก็เลยว่าถ้ามาหนูจะสร้างปู่หนูก็เลยสร้าง

ก็เลย เอาทำใหญ่เลยเพราะว่า อืม
ให้คนเขามาเที่ยวด้วยแล้วก็ให้คนชาวบ้าน

เพราะหนูเปิดให้ขายของฟรีอะไรอย่างนี้ค่ะ

หล่อนให้ถูกอย่างนี้มากี่งวดแล้ว
ที่แบบว่าจุดทูปแล้วมันออกอย่างนี้มากี่งวดติดแล้ว
โหมันอืม

แล้วตอนเวลาหยิบหนูทำยังไงมันถึงหยิบออกมาโดนอย่างนั้นน่ะลูก
แล้วก็เอามาวางไว้ที่หน้าปู่ก่อนค่ะ

ค่ะ ก็ขอขอตามความเชื่อค่ะ

แล้วก็ไม่ถูกบ้าง ก็ดีใจกับคนที่

เลิกจุดหนูก็ ไม่ไม่ เลิกค่ะหนูก็จุดหนูจุดแม่ แม่ถาม เลยสิว่ากลัวโดนไหม
สามปีหนูไม่เห็นได้ไปจุดบนหัวใคร

ก็ หนูสมัยนี้อะ
เนาะคือกล้องก็รอบตัว
รอบบ้านค่ะ อืมก็ก็ก็ดูแล

ดูแลตัวเองแต่คือหนูก็ไม่ได้ประมาทค่ะ แต่คือ คือเอาเอาจริง ๆ อะ เจ้ามือก็ ก็ได้

สัมภาษณ์กับฉันบ้างสิเธอยังงก เธอบอกสิเธอเธอบอกเขาสิเธอบอกเขาเธอพูดสิ ได้

อ่านคำเขาหน่อยนะเขาบอกนะ อ๋อคือหนูว่าที่หนูไม่ได้

เหมือนลุงกับป้าคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ว่าไอ้เข้าวงการอะไรเงี้ยหนูบอกโอ๊ยหนูไม่เข้าวงการแล้วค่ะหน้าหนูไม่อ๋ ออืม
สวยขนาดนั้นน่าหนูคืออย่างนี้ ไม่ไปแล้วค่ะวงการไหนหนูไม่ไป

ลูก จุดอีกหนูจะจุด จุดค่ะ

ได้เลย ค่ะพี่ได้เลย ค่ะ โอเคโอเค จ้าจ้าจ้า